คุณผู้ชมคะเรื่องของสุนัขรุมกัดเด็กมีอีกแล้วนะคะเพิ่งเล่าไปเมื่อวานเนาะ ครับ
เมื่อวานที่อ่าวนางเป็นสุนัขจรจัดอยู่ริมหาดกัดเด็กที่เป็นชาวต่างชาติ
แต่คราวนี้เป็นสุนัขมีเจ้าของบ้านอยู่ใกล้กันแล้วเด็กอยู่ในสวนของตัวเองนะ
แต่ว่าสุนัขข้างบ้านเนี่ยเป็นสิบกว่าตัวมารุมกัดจนน้องเขาเนี่ยต้องเย็บสามสิบเข็มได้
คือที่เนี่ยติดกัน แต่ยังไม่มีรั้วกั้น มันติดกันเลย
ใช่ค่ะแล้วก็สุนัขข้างบ้านก็มาวิ่งเล่นในสวนอยู่บ่อย
แต่คราวนี้เหมือนน้องไปจับสุนัขเล่นแล้วมันมีสุนัขแบบแม่ลูกอ่อนด้วยไง
พอตัวแม่เนี่ยมากัดปุ๊บตัวอื่นมารุมด้วยเลยอย่างนี้ค่ะ
คือแม่ของเด็กบอกว่าจะสร้างเนี่ยกำลังจะสร้างรั้วกั้นอยู่แล้วใช่
แต่เกิดเหตุก่อนดูสิแต่ปัญหาก็คือว่าทางฝั่งเจ้าของสุนัขเนี่ย
เขาบอกว่าน้องเข้าไปเล่นในเขตบ้านเขา
แต่ทางฝั่งน้องบอกไม่ใช่เขาอยู่ในสวนของเขาเองเนี่ยค่ะ
แผลที่น้องถูกสุนัขรุมกัดเนี่ยนะคุณผู้ชมที่ศีรษะเนี่ยมีแผลฉีกขาด
หูขวาเอวซ้ายขวาที่หลังแผลเต็มไปหมดเลยอะค่ะครับ
เด็กชายน้ำนิ่งนะคะอายุสามขวบสุนัขเพื่อนบ้านเนี่ยสิบกว่าตัวนะคะ
อืมน้องเขาเย็บสามสิบกว่าเข็มอะค่ะตอนนี้อยู่โรงพยาบาลพญาไทศรีราชาจังหวัดชลบุรี
เราขออนุญาตกัดสีให้ออกเป็นสีโทนเทาหน่อยนะฮะ
ไม่งั้นจะเห็นเป็นเลือดนะเป็นแดงนะคะ ครับ
น้องน้ำนิ่งอาการดีขึ้นตามลำดับนะคะแต่ก็เจ็บแผลอยู่
ก็ยังภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะน้องเขายังเด็กมากสามขวบอยู่เลยนะคะ
แม่ของน้องชื่อว่านางพัฒนาภูลพัฒนสุขบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานค่ะ
น้องน้ำนิ่งเนี่ยวิ่งเล่นในสวนกาแฟหลังบ้าน ตอนนั้นก็มีตามียายมีน้องน้ำนิ่งอยู่กันสามคน
น้องน้ำนิ่งก็จะวิ่งเล่นในสวนแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะคะตอนที่น้องถูกสุนัขรุมกัด
ไม่มีใครรู้ว่าอยู่ส่วนไหนของสวนกาแฟหลังบ้านนะคะคือน้องเนี่ยเดินมาหายายในสภาพที่เลือดท่วมตัวแล้วอะ
แล้วน้องน้ำนิ่งก็พูดกับยายว่าถูกสุนัขกัด ตายายก็รีบพาน้องส่งโรงพยาบาล
น้องน้ำนิ่งก็พอให้ข้อมูลได้นะคะน้องเขาบอกว่าก็ไปวิ่งเล่น
แล้วก็มีฝูงสุนัขเนี่ยก็มาวิ่งเล่นด้วยแล้วน้องคล้ายกับเอามือไปจับที่ตัวสุนัขอะ
ตามภาษาเด็กอะครับแต่ระหว่างที่จับสุนัขอยู่
แม่สุนัขเนี่ยวิ่งเข้ามากัดพอตัวแม่วิ่งเข้ามากัดตัวอื่นมาด้วยเลย
รุมกันกัดใหญ่เลยก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า
สาเหตุที่น้องถูกสุนัขกัดอาจจะเป็นเพราะเอ๊ะน้องไปวิ่งเล่นบ้านเพื่อนบ้านหรือเปล่า
ที่บ้านเพื่อนบ้านเขาเลี้ยงสุนัขเอาไว้เนี่ยหรือเปล่า
แต่ตากับยายของน้องยืนยันว่าไม่ใช่นะ
คือน้องอยู่ในพื้นที่สวนหลังบ้านของตัวเองน้องน้ำนิ่งไม่เคยออกไปเล่นนอกบ้าน
แล้วสุนัขที่วิ่งเข้ามากัดเนี่ยก็เป็นสุนัขของเพื่อนบ้าน
ที่มันก็วิ่งเข้ามาในสวนที่บ้านของน้องน้ำนิ่งเป็นประจำ
หลังเกิดเหตุนะคะน้องน้ำนิ่งนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เจ้าของสุนัขอะค่ะเจ้าของสุนัขมาเยี่ยมนะ
แล้วก็บอกเบื้องต้นว่าเดี๋ยวจะจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลให้หนึ่งแสนบาท
แต่ถ้าค่ารักษาพยาบาลมันเกินกว่านี้ ก็ขอให้ทางครอบครัวจ่ายส่วนต่างเองนะ
อืมไม่มีสตังค์เขาบอกแบบนี้นะคะเขาก็บอกเขาก็หาเช้ากินค่ำ
ครับ เจ้าของสุนัขบอกว่าน้องน้ำนิ่งเนี่ยเข้าไปในเขตบ้านของเขา
ก็เลยถูกสุนัขของเขากัดทางบ้านของน้องน้ำนิ่งก็เลยอ้าว
พูดแบบนี้ได้ยังไงก็ไม่ค่อยจะพอใจนะคะ
เพราะว่าน้องน้ำนิ่งยืนยันว่าเดินอยู่ในสวนกาแฟหลังบ้าน
ไม่ได้ไปที่บ้านของเพื่อนบ้านเลยสุนัขเนี่ยวิ่งเข้ามาเอง
คือสุนัขเนี่ยวิ่งเข้ามาชนน้องจนล้มด้วยซ้ำแล้วน้องก็ถูกรุมกัดนะคะ
โชคดีที่น้องเขาวิ่งออกมาได้แล้วก็มาบอกคุณตาคุณยายที่อยู่ในบ้าน
ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะหนักกว่านี้ เป็นสวนที่ทางบ้านของน้องเนี่ยเขาปลูกต้นกาแฟ
ใช่ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าที่ผ่านมาจะทำรั้วกำแพงอยู่แล้ว
คิดไว้มาระยะหนึ่งแล้วว่าจะสร้างรั้วกั้นเอาไว้เลยให้ชัดเจน
แต่ช่างไม่ว่างไง คือนัดช่างเอาไว้แล้ว
ช่างจะมาทำรั้ววันนี้ วันนี้แต่น้องถูกสุนัขกัดเย็นเมื่อวานนี้ อ๋อเลยฮะ
ดูสิจังหวะเนี่ยค่ะ
ไม่เห็นเลยฝั่งเราถูกไหมคะเพราะว่าหลานมันเดินมา
แต่ทางฝั่งเขาบอกว่าลูกเราเข้าไปเล่นบ้านเขาเป็นชั่วโมง
เราก็เลยงงแต่ตอนแรกที่บอกบอกอีกทีก็คือบอกว่าเข้าไปยิกหมาบ้านเขา
ไปตีหมาเขาว่าไปตีหมาพอมาถามอีกทีเขาบอกว่าไปเล่นอยู่ข้างเครื่องซักผ้า
วันที่โดนกัดเลยเขาบอกว่าเขาจะรับรับผิดชอบทั้งหมดอ่า
แต่พอหลังจากนั้นเขาไปฟังจากที่แม่เขาพูดเหมือนกับว่าเด็กเข้าไปบ้านเขา
เขาพูดอย่างนี้นะพี่ก็บอกว่าพ่อเขาอะดูข่าวแล้วแล้วพ่อเขาไม่ยอม
เขาจะให้รับผิดชอบจนสิ้นสุดการรักษา อืมนี่เหมือนเวลารถหมดประกันแล้วจะต่อจะต่อนะ
แล้วยังไม่ได้ต่อสักทีแล้วก็รถชนซะก่อนเลยนะ เนี่ยดูสิคะ
ช่วงข้ามวันอะ ตั้งใจจะ ทำรั้วอยู่แล้วอย่างเงี้ย ข้างหลังเยอะไหม ครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของน้องน้ำนิ่งนะคะที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชา
ไปดูจุดที่เป็นรอยต่อระหว่างส่วนหลังบ้านกับบ้านของเพื่อนบ้านนะคะ
บ้านสองหลังเขาอยู่ติดกันไม่มีรั้วนะคะมีแค่แนวต้นกาแฟที่บ้านของน้องน้ำนิ่งปลูกเอาไว้อะ
แล้วก็จะมีท่อน้ำสำหรับรดน้ำต้นกาแฟนี่แหละคือจุดบ่อเขตครับ
แนวบ้านว่าเออบ้านใครบ้านใครมีแค่แนวแบบเนี้ยแล้วมันเนี่ยค่ะ
มันโล่งแบบนี้แหละ ไปสิบกว่าตัว ใช่ แล้วดู หลายตัวนะ
ทีมข่าวของเราก็เดินข้ามฝั่งไปที่บ้านของคู่กรณีนะคะ ครับ
ไปเจอเจ้าของสุนัขค่ะนายประพันธ์พรมประเสริฐ
เขายอมรับว่าวันเกิดเหตุเขาออกไปขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
คนที่อยู่ในบ้านก็มีแค่แม่ของเขาแล้วแม่เขาอายุเก้าสิบแปดแล้วอะ
ครับนางทองเพียรลิฟจ้อยอยู่บ้านคนเดียวอายุเก้าสิบแปดแล้ว
นายประพันธ์ก็เลยบอกว่าเขาก็ถามแม่นะแม่ก็เล่าให้ฟัง
แม่บอกว่าเห็นน้องน้ำนิ่งวิ่งมาที่บ้าน แล้วก็นั่งเล่นกับสุนัข
แล้วสุนัขที่เป็นตัวแม่ที่มีลูกอะ เห็นก็เลยวิ่งเข้าไปหาน้อง อืม
คาดว่าเป็นสัญชาติยานของแม่ลูกอ่อนของสุนัขแม่ลูกอ่อน
มันก็มีสัญชาติยานการปกป้องลูกอะไรแบบเนี้ย น้องไปเล่นกับตัวลูก
ใช่แล้วแม่ก็เลยวิ่งเข้าใส่พอตัวแม่วิ่งเข้าใส่ตัวอื่นก็วิ่งตาม
นางทองเพียรวัยเก้าสิบแปดคนนี้ที่เขาอยู่บ้านคนเดียว
บอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์นะเขาก็ตะโกนให้สุนัขหยุด
แต่น้องน้ำนิ่งเขาก็ยังมีแรงวิ่งกลับไปในเขตบ้านของตัวเอง
สุนัขสีน้ำตาลเป็นตัวที่กัดตัวแม่
ตัวนี้ใช่คือทางฝั่งบ้านของเจ้าของสุนัขเนี่ยบอกว่าน้องเข้ามาในเขตบ้านเขา
ใช่เขาบอกเขาเห็นว่าน้องวิ่งเข้ามาในเขตบ้านเขาจริงมาเล่นกับสุนัขของเขาก่อน
ถูกกัดแล้ววิ่งเข้าไปเขตบ้านตัวเองอืมแต่ทางฝั่งของของผู้ปกครองของน้องเนี่ย
ทางฝั่งบ้านน้องบอกว่าน้องเนี่ยอยู่บ้านน้องสุนัขมันเข้ามาในเขตบ้านนี้
พอกัดเสร็จแล้วมันถึงวิ่งกลับไปบ้านมัน ก็ยังบอกไม่เหมือนกันนะ
ทีนี้ทางเจ้าของสุนัขเนี่ยทางนายประพันธ์นะเขาบอกว่า
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นอุบัติเหตุนะอืมก็คิดว่าสุนัขที่เลี้ยงเนี่ย
ออกนอกบ้านไปกัดลูกคนอื่นก็ยินดีรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดนะ
ครับแต่แม่เขาที่อยู่บ้านอะแม่เขาเห็นอะ
เขาบอกว่าก็น้องน้ำนิ่งมาเล่นในบ้านเขาเองเขาก็ขอความเห็นใจฝั่งบ้านเขาด้วยได้ไหม
อืมเขาก็หาเช้ากินข้ามโอ้โหเงินตั้งแสนนึงที่ไปช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลอะ
ก็มันเยอะอะเขาก็มีเท่านั้นจริงจริงอะ
แสนนึงยังไม่รู้จะหาได้หรือเปล่าเขาบอกแบบนี้ค่ะ
ที่ผมไปที่โรงพยาบาลผมก็ยังเข้าใจอยู่ ว่าหมาเราไปกัด ในที่ของเขา
จนผมกลับมาที่บ้าน ผมก็ไม่ได้บอกแม่นะ
ก็คิดว่ายังไงก็ไปคงไปกัดตรงนู้นแหละเราคิดอะ
จนแม่เนี่ยเขามาเล่าให้ฟังว่าไอ้เด็กมันมาวิ่งเล่น
แล้วหมาก็กัดไอ้เราก็ยังคิดอยู่ว่า
เด็กมันวิ่งเล่นหมาหมาเราเข้าไปกัดตรงนู้น
เด็กมันวิ่งเล่นกับหมาไอ้หมาตัวเล็กนะฮะ
แม่ก็ยังเอ็ดหมาเด็กก็ยังหยุดมามองหน้าแม่อยู่เลย
แล้วไม่ใช่วิ่งวิ่งวนไปวนมาแล้วเด็กรู้สึกว่าจะไปล้มอยู่ตรงนี้
เถาวัลย์เล็กๆนะฮะเนี่ย
แล้วหมาไอ้ตัวแม่เนี่ย วิ่งเล่นกับลูกมันมันน่าจะ หวงอะ
แง่มเอาพอแง่มทีนี้ ตัวอื่นอื่นก็น่าจะลุม
แต่ถึงยังไงผมก็รับปากไปแล้วว่าผมจะจ่ายหนึ่งแสน
ผมก็ยืนยันในคำนั้นว่าเออผมจะหามาครบให้ได้หนึ่งแสนบาท
ผมก็อยากให้ไปในแนวนั้นนะว่าเออ ถ้าเกินไปฝ่านี้ก็ขอให้ช่วยเหลือกันบ้าง
เขาก็บอกก็หาให้ได้แค่นี้ก็ช่วยกันหน่อยแล้วกัน
เขาก็ยืนยันว่าน้องมาเล่นในฝั่งบ้านเขาเองนะคะ
ทีนี้เบื้องต้นทำรั้วเลยบ้านสองหลังเขาบอกทำรั้วก่อนเลยดีกว่า
ตัวนายประพันธ์เจ้าของสุนัขกับนางพัฒนาแม่ของน้องน้ำนิ่งบอกว่าอะ
ออกคนละครึ่งเลย ออกเงินคนละครึ่งสร้างรั้วเลยไม่รอแล้ว
จะได้ไม่เกิดอันตรายอีกนะคะอันนี้เรื่องของการสร้างรั้วจบ
ส่วนอาการของน้องน้ำนิ่งเนี่ยคุณหมอบอกว่าตอนนี้ยังกลับบ้านไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวต้องเอ็กซาเรย์สมองเอ็กซาเรย์ร่างกาย
ถ้าอวัยวะภายในไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรเดี๋ยวสองสามวัน
น้องน้ำนิ่งก็น่าจะกลับบ้านได้
แต่เด็กกับหมานี่ไว้ใจกันไม่ได้นะฮะ
จริงค่ะคือเด็กสามขวบคือตัวเล็กมากจริง
แล้วพอจังหวะเด็กล้มไงเหมือนที่เจ้าของสุนัขบอก
พอเด็กล้มปุ๊บโอ้โหมันมากันเลยอะ ครับ